ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะก็ ตกใจเหมือนกันนะคือสามีภรรยาเขาขับรถมาแล้วเขาเจอรถของคุณตาเนี่ย มาเบียดทีนี้ พอลงมาเคลียร์กัน ก็คิดว่าเคลียร์แล้วเรื่องจะ จบคุณผู้ชมไม่จบคุณตามีอาวุธปืน เอาอาวุธปืนมาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะต่อไปนี้นะสามีอะฝั่งสามีอะเขาแย่งอาวุธปืนมา จากคุณตาได้กลัครับครับอือฮึ ครับอะฮะ อ้าว ครับ

นั่นคือคุณเกมนะแล้ววงแดงในมือคือปืน

ใช่ค่ะคุณตาเนี่ยตอนแรกเหมือนกับพอมีอาวุธปืนมาขู่
แล้วมันน่ากลัวเกิดขึ้นตรงริมถนนเลย
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็คือคุณยุ้ย

ได้ยินเสียงคุณยุ้ยนะตอนถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็แจ้งตำรวจไปด้วย
ใช่ก็คิดดูสิว่าเนี่ยเพิ่งเสร็จธุระนะที่กรุงเทพก็ขับมาเรื่อยๆถึงนครสวรรค์ปรากฏว่าฝั่งรถของคุณตาน่ะขับปาดมาเลยจากซ้ายปาดมาขวา
จอดจะไปเคลียร์กันจริงฝั่งคุณยุ้ยนั่งรออยู่ในรถใช่ไหม
แล้วให้คุณเกมเนี่ยลงไปคุยทีเนี้ยตอนที่คุณเกมไปถามคุณตาเนี่ย
ดูจากอายุคุณตาน่าจะสักเจ็ดสิบอะนะก็ถามเรื่องประกันนั่นแหละ
ตาก็บอกว่ามีเอ้าจริงถ้าเกิดว่ามีประกันอะ
เรื่องมันน่าจะจบถูกไหมคุณบุ๊คคุณขวัญเพราะว่าก็ให้ประกันมาเคลียร์
มันก็น่าจะจบไปอ่างั้นคุณตาตาเรียกประกันได้เลยนะ
ตัวคุณเกมก็กลับมาที่รถตัวเองหาเบอร์โทรเพราะว่าผมก็มีประกัน
ผมก็จะเรียกประกันเหมือนกันแล้วที่เห็นกระจกเนี่ย
เม็ดฝนอยู่ถนนลื่นอยู่ฝนก็ตกด้วยค่ะ
เปิดประตูหาร่มอยู่ตอนนั้นของคุณเกมเปิดประตูรถก็หาร่ม
ร่มอยู่ไหนเดี๋ยวจะได้แบบเออเอามากาง
จังหวะนั้นแหละคุณตาถือปืนมาแล้วก็มาขู่เลย
ถามว่าต้องคุยกันแบบนี้ใช่ไหมต้องเจอปืนแบบนี้ใช่ไหมถึงจะรู้เรื่อง
งงสิเอ้าตอนแรกก็ไหนบอกว่าให้แต่ละฝ่ายไปเรียกประกันไง
จู่ถือปืนมาแบบนี้ฝั่งคุณเกมก็เลยต้องแย่งปืนมา
แล้วไอ้จังหวะนี้กลัวปืนจะลั่นแต่ฝั่งตาตะโกนมาบอกปืนไม่มีลูกปืน
แล้วก็กลายเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

แจ้ง ความแล้วค่ะ ใช่ครับลงบันทึก
ตำรวจเข้ามาดูไหม อ่าเขาดูเขาเอาปืนไป
เขาบอกตำรวจบอกว่าแบบนี้คือยังไม่ใช่พยายามฆ่า

ยิงแล้วก็ยิงโดนจุดสำคัญด้วยถึงพยายามฆ่า
อ่าเจ้าที่ตำรวจมาแล้วเจอพนักงานสอบสวนแล้วคุณลุงมีท่าว่าไงบ้าง

แฟนเอาน้ำไปให้แกกิน พยายาม ชวนแกคุยอะไรเงี้ยให้แกใจเย็น
ดูผ่อนคลายผ่อนคลายขึ้นเยอะ
เลย ลุงแกขอโทษอะไรบ้าง
ไม่พูดขอโทษนะคะ พูดไหมขอโทษ ไม่ขอโทษ

นี้เนี่ยนะเรื่องก็ไปถึงตำรวจแหละ
ตำรวจก็สอบปากคำคุณตาคุณตาก็เล่าให้ฟังว่า
คุณยายก็คือภรรยานะเสียชีวิตไปแล้วไม่มีลูกด้วย
ญาติพี่น้องก็ติดต่อไม่ได้
สาเหตุทั้งหมดที่เล่ามานี่เกี่ยวไหม

แต่คุณตาเอาอาวุธปืนมาขู่แบบนี้
ใช่ไม่ใช่แค่ขู่อย่างเดียวนะ

อาจจะส่วนหนึ่งเป็นไปได้นะคุณตากันดื่ม

ตำรวจก็แจ้งข้อหาแหละเมาแล้วขับ

ถ้าคุณตาเจอคนหัวร้อนกว่านี้จะแย่นะ

ปืนมีแต่ไม่ได้มีใบอนุญาตให้พกพา
เพราะฉะนั้นตาก็เลยต้องโดนดำเนินคดีแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณเกมคุณยุ้ยบอกแบบนี้อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ใจเย็น
อีกอย่างหนึ่งนะเมาแล้วอย่าขับเดี๋ยวไปเกิดเรื่องราวกันบนท้องถนน
กลายเป็นความสูญเสียได้ค่ะ